หลังจากที่มีข่าวว่าพบนักแบตมินตันที่ติดโควิดนะครับ

และสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทยก็ยืนยัน
ก่อนหน้านี้นะครับว่าอาฮัมฮาเต็มเอลกาเมาครับ
นักแบดมินตันชาวอียิปต์ติดโควิดนะครับ
ทำให้ต้องถอนตัวออกไปตามรายงานเมื่อวานนี้ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันแบดมินตัน

สามารถกลับสู่การแข่งขันได้นะครับ
หลังจากที่ตรวจเชื้อซ้ำแล้วเป็นลบครับ
ประเด็นนี้นะครับทำให้หลายฝ่ายก็ค่อนข้างกังวลว่า

นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยก็กล่าวว่า
แนวทางการดำเนินการก็จะต้องดำเนินการต่อไปครับ
แล้วก็จะยังคงความเข้มงวดเหมือนเดิมนะครับ
การตรวจเชื้อนักกีฬาจะตรวจทุกสามวันครับ
รวมไปถึงมีมาตรการการแยกซ้อมด้วยครับ
หลังจากนี้นักกีฬากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
ก็จะมีการติดตามและตรวจเป็นระยะครับ
แล้วก็อยากให้มองว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย

ประเทศไทยสามารถจัดการแข่งขันระดับโลกท่ามกลาง
วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ

ก็จะดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ